ก็ก็พอตัวอยู่ครับผม เกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงรักสะดุดขนาดนั้น ก็เอ่อเป็นเรื่องเป็น

ในการเขาเรียกว่าคบกัน
ผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นปัญหาของ ทุกคนที่มีชีวิตคู่
อาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันบ้างในบางครั้งที่เราที่เราคบกันอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็
ทำให้มันเกิดปัญหาในวงกว้างคนรอบข้าง
อย่างนี้ด้วยครับก็ก็ได้รับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ผลกระทบจากจากคนข้างนอกที่ที่เข้ามาหาเราหาครอบครัวเราเยอะเหมือนกันครับ ครับอืม คือจริงๆคือแค่งอนกันหรือว่า เออจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าเราเราก็มีมีโอกาสได้ พูดคุยกันแล้วก็
แล้วก็ตกลงกันว่าเออจะตอนแรกจะมีการแบบถอยคนละก้าวนะครับ จากจากปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยด้วยเราสองคนนี่แหละที่ที่ไม่
ว่า ฝั่งครอบครัวผู้ชายหรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุอะไรอย่างนี้
ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาของผมกับมารีสองคนที่เกิดขึ้น
คือครอบครัวของผมเนี่ยไม่เคยแบบ ไม่ต้อนรับเขาเลยนะฮะสังเกตได้ว่าไปเที่ยวสุพรรณบ่อย
แล้วก็อีกบ้านหนึ่งก็แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเนื่องจากบ้านเราสองคนเนี่ยมีปัญหากันจริงๆครับก็เลย
ก็เลยมีปัญหานี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็แล้วก็พอเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันได้มีโอกาสมาคุยกัน
คือเราไม่ได้ขาดการติดต่อกันนะฮะแต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าเออเราเราลองปรับกันไหมเราลองคุยกันไหม
คือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยเป็นช่วงที่เรา เราตัดสินใจก่อนเราพยายามแก้ปัญหาก่อนพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราก่อน
ว่าให้มันให้มันให้มันลงตัวที่สุดคือเราไม่อยากออกมาพูดอะไรเร็วๆเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าถ้าเราพูดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ มันใช่คำตอบที่เราต้องการหรือยังอะไรเงี้ยฮะ
ก็เลยลองแก้ปัญหาดูเองก่อนให้มันให้มันจบก่อนนะครับแล้วก็พอเราแก้ปัญหาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยออกมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ยอมรับว่ามันมันถอยคนละก้าวจริงๆ
แต่ว่าวันนี้เราก็พยายามที่จะแบบลองทำลองสู้กันใหม่ลองเริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุดก่อน
อะไรเงี้ยครับ ขอย้อนถามกลับไปตอนนั้นคือมันมีข่าวลือว่าเรามีคนอื่น
ไม่มีนะครับคือ โอเคภาพผมในที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบดูเป็นผู้ชายที่แบบ นั่นแหละอย่างที่คนมองแหละนะครับ
อย่างที่พวกพี่หัวเราะกันนี่แหละนะครับเป็นอาจจะเจ้าชู้บ้างอะไรบ้างนะครับ
แต่ว่ากับคนนี้นะฮะกับน้องมารีเนี่ยผมผมไม่เคยคิดมีคนอื่นเลยไม่เคยคิดนอกใจเขาเลยนะครับ
นี่จะเป็นปัญหาเดียวที่จะไม่เกิดขึ้นนะครับในช่วงที่เราคบกันผมผมตั้งใจเอาไว้มากๆนะครับ
ก็ไม่ใช่ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของการที่ผมมีคนอื่นเลยแน่นอนครับ
ก็ รู้สึกดาวนิดหน่อยครับคือยอมรับเลยว่าคือจริงผมอาจจะเจอเรื่องนี้มาเยอะนะ
กับการที่แบบว่าเลิกกับใครก็จะมีคนถล่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างจะหนักหนักมากๆนะฮะ
แล้วไม่ใช่มาแค่ผมคนเดียวคือถ้าผมคนเดียวยังโอเคแต่ว่าผม มันมันลามไปถึงครอบครัวของผม
ที่แบบเขาไม่ได้พร้อมไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นที่จะแบบมารับเรื่องอะไรพวกนี้ได้
บางคนแบบต่อว่าไปถึงแม่ผมแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งของผมอะไรอย่างนี้
ก็ อยากให้จริงแล้วเนี่ยคืออยากจะชี้แจงว่า ครอบครัวของผมนะฮะรักทุกคนที่ผมรักอยู่แล้ว
ไม่มีการต่อต้านหรือว่ามีการแบบ ไม่ต้อนรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ
มันคือปัญหาของผมกับมารีเท่านั้นจริงนะฮะ
แล้วก็อย่างพี่สาวผมเนี่ยที่เขาโพสต์ออกไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษแฟนคนอื่นด้วย
คือที่ที่เขามีมีการตีความที่ผิดไปฮะคือจะบอกว่า คนนอกรั้วเนี่ย
ที่เขาหมายถึงนี่คือแบบคนที่เขาไม่เคยรู้จักผมจริงแล้วก็แล้วก็เอาแต่แต่ว่าผม
เอาแต่ ด่าผมมาถึงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาหมายถึงแค่แค่พวกนั้น
แต่ว่า คนที่เป็นคนที่รักผมติดตามผลงานผมที่ไม่ใช่แฟนคลับเนี่ย
เขาก็ยังต้อนรับผมก็ยังต้อนรับแล้วก็แล้วก็ผมขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผมเสมอครับ ตอนนั้น
ครอบครัวยังไงคะ เออ ก็นั่ง
นั่งคุยกันเลยครับว่าจะเอาไงต่อไปดีอะไรอย่างนี้ครับ
คือผมเคยคิดไปแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ไปต่อด้วยกันอะไรอย่างนี้
มันก็ต้องมีเหตุการณ์นี้แหละเกิดขึ้นเรื่องของกระแสต่างที่จะมาเข้ามาหาเรา
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับให้ได้ครับเพราะว่ามันคือชีวิตของเรา
เราจะ ต้องยอมรับกับคนข้างนอกที่ไม่ได้เข้าใจเราจริงแล้วก็ต้องทนให้ได้นะครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ซึ่งผมเนี่ยผมโอเคเพราะว่าผมผ่านเหตุการณ์นี้มาเยอะแต่ว่าครอบครัวผมบางทีแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไง
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดจะว่าอะไรก็คือว่ามาที่ผมคนเดียว
ไปพักหนึ่งนะครับที่ที่เห็นแบบครอบครัวผมแบบ แอบเศร้าแอบไม่สบายใจ
คือกลับไปบ้านก็แบบ ไม่ค่อยคุยกันนะฮะ
คือทุกคนก็จะแบบนิ่งอะไรอย่างนี้
ก็ผมก็พยายามบอกเขาแหละว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแม่
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราก็รู้ว่าเราเราทำอะไรอยู่
เราเป็นยังไงคนที่รู้จักเราจริงรู้ว่าเราเป็นยังไงก็พอแล้ว
อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าส่วนตัวเราแล้วอะคือเราจะโดนอะไร เราไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าเราแค่เป็นห่วงคนรอบข้างเราที่โดนไปด้วย เราเป็นอะไรไหมคือก็

ยอมรับว่าก็มีดาวบ้างเพราะว่าคือผมอ่านเยอะมากคือผมอ่านเยอะมากนะครับ
แต่ว่าหลังพยายามแบบ พยายามเลือกที่จะแบบ
เขาติเราในมุมที่แบบเราผิดจริงเราไม่ดีจริง
อันนี้พยายามกลั่นกรองอันไหนที่มันที่มันเกินความเกินความพอดี
เราเราก็พยายามตัดทิ้งออกไปนะครับ
แต่ว่าค่อนข้างจะหนักไปที่ครอบครัว

ทั้งครอบครัวจริงแล้วก็ครอบครัวแม่บุญธรรมของผมด้วยอะไรอย่างนี้

อะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นคนบอกว่ามันมีเรื่องของว่ามีเพลงปล่อยออกมา คนบอกว่า เลิกกันเพราะโปรโมทเพลง ครับ

คือเราทำกันมานานแล้วเราทำตอนที่ยังแบบดีกันอยู่เลยอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไอ้จังหวะที่ปล่อยเนี่ยเป็นจังหวะที่
คนก็เลยไปตีความว่าเฮ้ยปล่อยเพลงเพื่อโปรโมทโปรโมทเพลงหรือเปล่า
มีกระแสโปรโมทเพลงหรือเปล่าจริงแล้วไม่ใช่ครับ
อย่างจุดที่ทำให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง
จุดที่ทำให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกว่า
คือเราเรามานั่งคุยกันก่อนเรามานั่งแก้ปัญหากันว่าเฮ้ย
อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีของเราอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละคน
เราเราจะปรับให้กันได้ไหมเราจะลองสู้กันอีกครั้งไหมนะครับผม
ก็ตกลงกันว่าเราก็ลองสู้กันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้คือเต็มร้อยแล้ว แล้วมันดีกว่าเดิมไหมคะ เอ่อ

ดีกว่าเดิมแต่ว่าเราก็ ไม่ได้คาดหวัง อะไรมาก
แต่ว่าก็พยายามทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด
ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบดีมากขนาดไหน
แต่ว่าเราพยายามแบบปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่เราไม่ดี
ในสิ่งที่เราพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นก็เต็มที่กับ

ถ้าถ้าวันหนึ่งแล้วมันมันมันจะไม่ใช่แล้วก็
ก็ต้องยอมรับมันนะครับ กลัวไหมคะว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดต้องมีปัญหากันอีกครั้งสังคมจะต้องจับตามอง
กลัวไหมตอนนี้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว
ครับผมเชื่อว่าอันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราที่เราเจอกันมาแล้วก็
ผมก็พยายามบอกว่าคือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันไม่มันไม่ใช่ก็
ก็ไม่ได้อยากให้แบบ โซเชียลอะไรขนาดนี้
ก็คงแบบตัดสินใจด้วยกันแค่นั้นสองคน
เพราะว่ามันส่งผลลามไปถึงคนอื่นเยอะครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่เขาแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจในความรักของเราและโจมตีครับผมก็เอ่อผมผมเข้าใจว่าว่า
คนหลายคนอาจจะไม่ได้เข้าใจความรักในระหว่างเราสองคนหรือ
เข้าใจในการกระทำของเราหรือว่าของผม
แต่ว่า ก็อยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนแบบลองลองลองเข้าใจในในสิ่งที่มันเกิดของ
เสียใจเป็นมีความแบบน้อยใจเป็นอะไรอย่างนี้
ก็อยากให้ทุกคนแบบจะพิมพ์อะไรหรืออะไรก็ไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวนะ
คือตอนนี้มันมันมีกระแสที่แบบเวลาพิมพ์อะไรออกไปแล้วมันได้รับผลกระทบจากคนที่ได้รับกระแสเนี่ยมันเยอะนะครับ
บางทีมัน คนบางคนเขาไม่แข็งแรงพออย่างครอบครัวผมอะไรอย่างนี้ก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ยังคิดมากอยู่
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้แบบ คิดนิดนึงก่อนที่จะพิมพ์ถึงใครหรือว่าจะว่าใครอะไรเงี้ยครับผมว่า
เพราะว่ามันก็มีผลกับเขาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากกว่าครับที่ที่ที่ยังคงเข้าใจผมเข้าใจน้องอยู่นะครับ
แล้วก็อยากให้แบบ ทุกคนแบบ สนับสนุนผลงานต่อไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมตอนนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่องครับทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานต่างครับ
ก็เหมือนเดิมครับเรียกแฟนเหมือนเดิมครับ